เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวความรักเหมือนกัน

สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกกันเดินคนละทาง
แต่คู่นี้อยากให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะยังไงฮะ
เขาไม่ทะเลาะกันเขาไม่ทำร้ายกัน
ตอนเช้าเขาไปทำบุญ
แล้วตอนบ่ายเซ็นใบหย่าค่ะ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้อง
นี่ค่ะคู่รักคู่นี้เขารักกันมานานถึงหกปี
แต่ในที่สุดแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ
ข้อความในคลิปเนี่ยเขียนเอาไว้บอกว่าเลิกกันทั้งที่ยังรักกัน รู้ใช่ไหมว่าจากกันคราวนี้เราจะไม่วนมาเจอกัน
เป็นการเข้าวัดทำบุญเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันโอ้โหคลิปนี้เนี่ย
คนเข้ามาดูเกินหนึ่งล้านวิวแล้วนะคะชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่เยอะมากมากเลย
เขาบอกว่าเลิกกันด้วยดีตอนเช้าจับมือกันไปทำบุญ
แล้วตอนบ่ายกอดคอกันไปเซ็นใบหย่าค่ะ แต่เขาบอกว่าเลิกกันด้วยดีทั้งคู่นะ
ครับ ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่เหตุการณ์ของคู่นี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี นะคะรู้ใช่ไหม
ไปคุยกับฝ่ายชายก่อนเพราะว่าคนโพสต์คลิปเนี่ยคือฝ่ายชาย
ฝ่ายชายบอกว่าเขาไปทำงานที่เกาหลีใต้แล้วก็ไปเจอฝ่ายหญิงที่นั่น
คบหากันมาและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เกาหลีใต้ก่อนจะเดินทางกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยกัน
ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันจบลงด้วยดี
ถึงจะเลิกรากันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ระหว่างหกปีที่ผ่านมาที่คบกันมามีบางอย่างที่คิดไม่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่อยากทะเลาะกันสุดท้ายเลยตกลงกันว่า
งั้นเราแยกกันอยู่น่าจะดีที่สุด ต่างฝ่ายต่างก็เลยย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง
ย้ำอีกครั้งว่าทั้งคู่ไม่ได้โกรธและไม่ได้เกลียดอะไรกัน
ยังคงมีความรู้สึกดีให้กันเสมอค่ะ
ความคิดนะครับความคิดมันต่างกันนะครับมันก็เลยแบบเออแบบ
เราก็มานั่งคุยกันแล้วว่ามันจะทะเลาะกันแบบเรื่องเดิมอย่างนี้
มันบ่อยมันก็ไม่ดีก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราจะเอายังไงดีกับชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ
เราก็เออมานั่งคุยกันแล้วก็บอกงั้นก็งั้นก็ลองหย่ากันดูหย่ากันแล้วก็แยกกันอยู่
แล้วก็ แบบที่ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ครับ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ถามเหมือนกันนะคะว่าอันนี้เรื่องจริงหรือคอนเทนต์น่ะ
ทั้งสองคนยืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องจริง
คือผมว่าเรื่องราวอย่างนี้เนี่ยมันต้องทำใจอย่างเดียวนะ

ใช่ไหมไม่ว่าจะเรายังรักเขาอยู่หรือว่าเขาจะรักหรือไม่รักเราก็แล้วแต่เนี่ย